นี่คือภาพเหตุระเบิดเครื่องบินการบินไทย
เป็นเที่ยวบินของคณะนายทักษิณชินวัตรที่จะเดินทางไปบ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ทักษิณฟันธงว่า
นี่คือการลอบฆ่าลอบสังหารผู้นำประเทศ
เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของไทยได้เพียงหนึ่งเดือน
เสียงระเบิดที่ดังกึกกล้องก่อนถึงเวลาเดินทางแบบฉิวเฉียด
ทำให้คณะของนายทักษิณรอดตายอย่างบุดหวิด
นุภาพของแรงระเบิดส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
มีเปลวไฟพวยพุ่งจากตัวเครื่องบิน กลุ่มควันฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วสนามบิน
เจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานใช้เวลาดับไฟนานหลายชั่วโมง
หลังสิ้นแสงเพลิงพบมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นสจวตการบินไทย
หลังเกิดเหตุการณ์ทักษิณชินวัตรออกมายืนยันว่านี่คือการลอบสังหารผู้นำอย่างชัดเจน
มีการอ้างอิงรายงานเจ้าหน้าที่ถึงสาเหตุเครื่องบินระเบิด
นับเป็นการปองร้ายที่ไม่ใช่การก่อการร้าย
เขายังฝากไปถึงคนที่ทำว่าสิ้นคิดไม่ต้องทำกับนายกรัฐมนตรี
ทำกับใครประเทศชาติก็เสียหาย
คดีนี้น่าแปลกใจตรงที่การสอบสวนสาเหตุได้ผลสรุปไม่ตรงกันสักฝ่าย
ทางฝากฝั่งของพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดี สรุปว่านี่เป็นการวางระเบิด
ขณะที่สภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาศึกษากรณีเครื่องบินระเบิดควบคู่กันไป
มีพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน สสอ่างทองประธานกรรมาธิการนำทีม
กลับสรุปว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ส่วนผลสรุปการสอบสวนของคณะกรรมการความปลอดภัย
ระบุสาเหตุเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดจากการเปิดแอร์ระหว่างเติมน้ำมันเครื่องบิน
คาดว่าสาเหตุมาจากอุปกรณ์ทำความเย็นทำงานต่อเนื่องอย่างหนัก
ได้ปล่อยความร้อนออกมาเป็นเหตุให้ถังเชื้อเพลิงที่อยู่เหนืออุปกรณ์ทำความเย็นเกิดระเบิด
สวนทางกับหลายฝ่ายที่มองว่าเป็นการสร้างข่าวเพื่อกลบกระแสบกพร่องโดยสุจริต
ในคดีซุกหุ้นของทักษิณ
หลังรอดพ้นความตายชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดทักษิณออกมาเปิดใจ
ยืนยันมีคนบางกลุ่มพยายามบ่ายเบียงว่าเป็นเรื่องความบกพร่องของคอนเดนเซอร์แอร์ตรงปีกเครื่องบิน

เก้าอี้ที่ตนนั่งด้านหลังมีช่องใส่ของและมีซองเสียบไว้
สจวตที่เป็นเหยื่อไม่รู้ว่าเป็นระเบิด
นึกว่าซองนั้นคือซองเอกสารแล้วผู้โดยสารลืมไ
แต่บังเอิญวันนั้นโอ๊คพันทองแท้ลูกชายมาช้าเพราะตื่นสายเลยช่วยชีวิตพ่อไว้ได้
ว่าสารนี้ก็อยู่ในคอนเดนเซอร์แอร์
ในมุมของอุบัติเหตุต่อมามีการออกมาตรการการบินมากมายหลายประการ
แต่ในมุมของการลอบสังหารมีการมองไปถึงกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์ในขั้วอำนาจเก่า
ที่เริ่มรับรู้ถึงการสูญเสียอำนาจ
ส่อล่มสลายจากการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางการเมืองในยุคใหม่ของทักษิณชินวัตร
จึงตามมาด้วยเสียงระเบิดทำลายล้างเครื่องบินแต่พลาดเป้าหมายในครั้งนั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน